ยังมีอีกเรื่องของอาชีพในการล่าสัตว์ปีก
นกเหรอบินได้บินได้อ่าเขาบอกว่ารวบรวมเอาไว้แล้ว
เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความสามารถและภูมิปัญญาด้วย
ซึ่งเป็นอาชีพที่เขาล่าตัวอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพล่าสัตว์ปีกกันหน่อย
ว่ากันว่าเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความสามารถและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ว่าแต่สัตว์ที่ล่ามีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่แมงดาก่อนเลยครับ
ปล่อยหมดจะจักตรง แมงดา
พาคุณผู้ชมมาดูชาวบ้านในตำบลท่าหลวงอำเภอพิมาย

หลังว่างจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
พวกเขาได้นำไฟนีออนแบล็คไลท์ไปติดไว้บริเวณทุ่งนา
เพื่อดักจับแมลงที่บินออกมาเล่นแสงในยามค่ำคืน
ซึ่งในช่วงสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
มักจะมีแมลงต่างจำนวนมาก
จึงทำให้ชาวบ้านออกมาดักจับแมลง
และก็ได้หลากหลายชนิดทั้งแมงกระชอนแมลงตับเต่าและแมงดานา
ซึ่งหลังจากจับได้จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อกันถึงที่
แล้วขายได้ราคาดีโดยเฉพาะแมงดา

เพราะมันสามารถนำไปเป็นส่วนประกอบอาหารของชาวอีสานได้หลายอย่าง
และจะพบมากในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมเท่านั้น
โดยแมงดาตัวผู้ราคาตัวละสิบบาท
ส่วนแมงดาตัวเมียราคาตัวละห้าบาท

แมลงมีรายได้เฉลี่ยวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ถือว่าสร้างรายได้เสริมเป็นอย่างดี
แมงดามาต่อกันที่แมลงเม่ากันบ้าง
วิธีการล่าเป็นแบบไหนไปดูกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมมาดูชาวบ้านในพื้นที่หมู่ห้าตำบลควนสตอ
อำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
เขารวมตัวกันออกหาแมลงเม่า
ด้วยการนำไม้มาปักเป็นเสาสี่เสา
จากนั้นนำมุ้งมากางครอบจอมปลวกเอาไว้
ซึ่งจอมปลวกก็คือแหล่งที่อยู่ของเจ้าแมลงเม่านั่นเอง
โดยในช่วงกลางวันพวกเขาจะออกไปสำรวจจอมปลวก
ตามที่ต่างซึ่งบริเวณนั้นมีจอมปลวกประมาณร้อยแห่ง
เมื่อพบแมลงเม่าออกมาจากรูก็จะเอามุ้งมากางไว้

เมื่อมันบินขึ้นมาติดมุ้งช่วงประมาณหกโมงเย็น
หรือช่วงที่แมลงเม่าบินออกไปหาแสงไฟ
พวกเขาก็จะมาเก็บมุ้งแล้วไปคัดแมลงเม่าต่อที่บ้าน
เพื่อส่งขายซึ่งราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
ซึ่งเป็นรายได้ที่ดีในแต่ละวัน
จะมีรายได้จากการเก็บแมลงเม่าขายวันละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท
ถือเป็นอาชีพที่แปลกและน่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเลยแหละครับ
สัตว์ปีกที่ว่าแมลงนะจ๊ะ
จ้านะคะอาหารซุปเปอร์ฟู้ดเลยทีเดียว